ค่ะมาดูคู่ซีกันบ้างดีกว่านะคะพี่วิลลี่แล้วก็พี่หอยค่ะ
บอกเลยว่าคู่นี้ทำธุรกิจหลายอย่างร่วมกันออกมายืนยันล่าสุดแล้ว
พวกเราไม่มีทางมีปัญหากันเรื่องเงินแน่นอน ว้าว
มอบตำแหน่งคู่เพื่อนซีนะคะที่ขยันสุดไปเลยอีกคู่หนึ่งของวงการ
วิลลี่แล้วก็พี่หอยให้ตำแหน่งนี้ไปครองไปเลย
เมื่อวานนี้ค่ะพูดอีกหนึ่งธุรกิจเปิดตัวอาหารสำหรับน้องหมา
น้องแมวนะคะที่ทั้งคู่เนี่ยซุ่มทำมานานเกือบสองปีเต็ม
เห็นคู่นี้ทำธุรกิจด้วยกันหลายอย่างแบบนี้
เรากลัวผิดใจกันนะหรือว่าทะเลาะกันเรื่องเงินเงินทอง
มันมีบ้างหรือเปล่าทั้งคู่ตอบตรงกันว่าไว้ใจ
และไม่ได้เอาเรื่องเงินมาเป็นที่ตั้งเลยสบายใจหายห่วงตรงนี้ค่ะ
เห็นทั้งคู่ลุยทำธุรกิจเยอะขนาดนี้ค่ะนอกจากจะทุ่มสุดตัวแล้ว
เรื่องสายมูบอกเลยไม่แผ่วเหมือนกันพี่วิลลี่เห็นหน้าฝรั่งแบบนี้
ตัวพ่อมูเตลูเลยนะจ๊ะเออนะคะยกกวนไปมูเตลูขอพรกับ
องค์พระแม่ลักษมีและองค์พระแม่ธรณีนะคะกับพี่นีโน่
แล้วก็พี่หนิงปณิตาค่ะแล้วก็คุณวุ้นเส้นด้วย
ซึ่งครั้งนี้นะตั้งใจไปขอพรเรื่องงานล้วนแล้วก็ธุรกิจค่ะ
ซึ่งทั้งคู่มองว่าเป็นเรื่องของความสบายใจ
ใครทำนะมันก็สบายใจก็ทำกันไปอะเนาะส่วนปีนี้ตั้งเป้ากี่สิบกี่ร้อยล้าน

หลายคนก็ไม่รู้นะว่าจริงๆเราสองคนที่เข้าวัดบ่อยมาก
ไม่คิดว่าจะเข้าวัดบ่อยขนาดนี้ช่วงนี้
ก็อาจจะมีพวกพี่ๆในวงการที่นำทางมาให้อย่างคุณนีโน่
พี่นีโน่นี่ก็จะพยายามชวนเข้าวัดชวนเบิกเนธบวงสวง
ซึ่ง วันล่าสุดเนี่ยที่เราไปเนี่ยก็พระแม่ธรณีนะฮะ
ซึ่งเป็นของคุณหนิงปณิตา

มีวุ้นเส้นเป็นเจ้าแม่ลักษมีอยู่ข้างกัน
เราก็เลยไปขอพรกันทั้งคู่เลย

ขอพรเทพแล้วก็จะช่วยไปเข้าวัดเข้าวา

อะไรที่ทำแล้วแฮปปี้ดีใจก็ทำไปเพราะว่าชีวิตพวกเราสั้นมาก ผมขอ
ชีวิตผมมีความสุขเท่านั้นก็พอครับ
ก็ขอไม่เยอะก็ขอให้ส่งลูกเรียนจบอะก็แค่ แหมเอ็นดูถ่อมตัวเนาะขอให้จับมือจับคู่กันปังพารวยกันไปแบบนี้นะพี่ค่ะ ค่ะ
อกจากนี้พี่วิลลี่ค่ะก็ขอแฉพี่หอยนะที่ช่วงนี้

อีกน้องเค้กส้มไม่ใช่เหรอ?
ไม่ต้องตกใจคนดีคนเดิม
พี่หอยนี่เขาไม่ธรรมดาเขาตาถึงนะ คน ดีคนเดิมนะคะ น้องเค้กส้มก็คือน้องส้มโคราชนั่นแหละ แต่ว่า คุณผู้ชมค่ะพี่หอยก็ยอมรับว่าแอบเครียดเหมือนกัน ค่ะ อ๋ อ
ที่ต้องห่างน้องเพราะน้องต้องไปอยู่ที่โคราชไงเออนะคนก็มองว่าโอ๊ยห่างแค่ตัวเปล่า
แต่ความสัมพันธ์ก็ยังดีค่ะแล้วมองไปถึงเรื่องอนาคตด้วยนะคะ
ถึงว่าโดนหมอดูทักไงพี่หอยเนี่ยเขาโดนหมอดูทักนะ หอยบอกว่า
ห้ามแต่งงานนะ เออนะคะไม่งั้นมันจะไม่รุ่ง แต่มันก็เตรียมหาวิธีแก้เคล็ดนะคะ เออ
แหมใจมันสู้นะ รักจริงหวังแต่งนะคนนี้ไปฟังเสียงค่ะ อ๋อยังไม่ประเด็นมันคืออะไรหลังๆนี่กระดีกระดาแบบส้มอยู่โคราชแล้วมันก็สบายตัวมันเป็นอะไรไหนไหนบอกเข้าไปดิไหนไหนบอกเข้าไปดิ มันเป็นเคล็ด เขาแต่งไม่ได้ เพราะว่าจริงๆก็เคยมีคนทักไว้ว่าถ้าแต่งไปปุ๊บหอยตายพี่ออนพี่เคยไปสัมภาษณ์ นางนะ คู่กันเลย
คือเคยมีคนบอกว่าอย่างของผมเนี่ยมันพอแต่งงานแล้วมันจะเลิกแค่นั้นเอง
เพราะว่าชีวิตของผมมันเหมือนต้องใช้ชีวิตอยู่คนเดียวจริง
แต่ตอนนี้ผมยอมยอมใจเขาเลยว่าเขาเขาดีอะ
ผมบอกเขาอยู่แล้วว่ายังไงรักทุกวัน
เดี๋ยวกูช่วยก็ได้เดี๋ยวมึงแต่งมึงแต่งกับกูก่อน
มึงแต่งกับกูก่อนแล้วดูที่มึงตายป่ะ เล่นสายวายเลย เขาแซวกันแรงกัน เนาะ ค่ะ เอ อนะคะอะ เรื่องของดวงก็ส่วนเรื่องของดวงแต่ว่าเชื่อว่าพี่หอยก็ทำให้ดีที่สุดอยู่แล้วนะจ๊ะ